ท่านผู้ชมครับนึกถึงภาพของอาคารเรียนกันออกใช่ไหมฮะ
หรือว่าตึกอาคารโดยทั่วไปน้องหนูที่ยังไม่นอน
อันนี้ต้องดูแล้วเป็นอุทาหรณ์นะจะเห็นว่าเขาก็จะมีราวบันไดเป็นราวเหล็กใช่ไหม
ที่ก็เป็นปูนบ้างอะไรบ้างจะกว้างบ้างแคบบ้างก็แล้วแต่เนี่ย
เด็กผู้ชายชอบสไลด์ลงมา เหมือนเป็นสไลเดอร์ จะช่วงสั้นช่วงยาวชั้นไหนก็แล้วแต่
แต่คราวนี้เนี่ยครับทุกผู้ชมครับเห็นไหมบางทีเราไปกับเพื่อนแล้วก็
ก็สนุกอะเนาะ ปื๊ดลงมาหน่อยนึงมันก็ดูเท่ดีนะ
แต่ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายก
น้องนักเรียนชายชั้นมสองคนหนึ่ง เขาก็จะลงจากอาคารเรียนชั้นสี่
จะลงมาข้างล่างกับเพื่อน ก็สไลด์อย่างนี้นี่แหละค่ะ
ตกไปนั่นนะคุณเขียนมาสอน โอ้โหคือตกไปชั้นหนึ่งอะ
ตกไปชั้นหนึ่งเลย จากชั้นสี่ตกไปชั้นหนึ่งเลย มันมีช่องตรงกลางตรงนั้นพอดีอะนะ คือ
ทุกบันไดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละถูกต้องมันบันไดวนถ้าคุณลงจากชั้นสี่ยังไง
ก็ต้องไปอยู่ตรงทางพักตรงนั้นมันไม่มีทางจากชั้นสี่แล้วไหลมาเรื่อยถึงชั้นหนึ่ง
แต่จังหวะนี้ที่จะสไลด์จากชั้นสี่บันไดขั้นบนสุดลงมาบันไดขั้นข้างล่างของชั้นสี่ที่จะต่อชั้นสาม น้องตกฮะ
ทีแรกก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ทางกู้ชีพ ทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลนครนายก หลังได้รับแจ้งเหตุก็มาช่วยกันนะครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กพลัดตกลงมาจากอาคารเรียนชั้นสี่บาดเจ็บสาหัส
เนี่ยฮะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหแพทย์พยาบาล พ่อแม่ญาติพี่น้อง เพื่อนนักเรียนครูอาจารย์
ตามมาดูกันหมด เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะ
แต่สุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตครับ เพื่อนนักเรียนด้วยกันบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ค่ะ
สมมุติว่าน้องชื่อน้องกายก็แล้วกันนะ น้องกายเนี่ยกับเพื่อนอีกสามคนนะ
รวมกันสามคน กำลังเดินลงจากอาคารเรียนชั้นสี่จะไปซื้อน้ำดื่มกัน
ระหว่างนั้นน้องกายก็ขึ้นไปนั่งบนราวบันไดเพื่อจะสไลด์ตัวลงมา
แต่ปรากฏว่าขณะที่กำลังสไลด์ตัวลงมาเนี่ย เสียหลักหงายหลังฮะ
หงายหลังแล้วก็ร่วงลงมาเลยฮะมันมีช่องอยู่ไง ช่องเนี่ยมันจากชั้นสูงสุดมาข้างล่างสุดอยู่แล้ว ใช่
น้องก็ตกจากชั้นสี่มาถึงชั้นหนึ่งอะ เพื่อนบอกว่าเสียงกระแทกพื้นเนี่ย ดังลั่นเลยนะ ดังลั่นเลย อืม
เพื่อนบอกว่าเห็นเลยว่าศีรษะของกายเนี่ยฟาดพื้นอย่างแรงแล้วกายก็ชัก ค่ะ
ครูได้ยินเสียง ก็มานะ แจ้งหน่วยกู้ชีพ รถพยาบาลมารับ ไปส่งโรงพยาบาลนครนายก
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตครับ

ท่านผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นช่วงเปลี่ยนคาบเรียนนะครับ
มันก็มาจากความคึกขนองของเด็กด้วยที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็พยายามประชาสัมพันธ์แล้ว
เกี่ยวกับอันตรายต่างที่มันจะเกิดขึ้นในระหว่างอยู่ที่อาคารเรียนชั้นเรียน
หรือว่าการเล่นของเด็กในโรงเรียนนะครับ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวของเด็กที่เสียชีวิตนะครับ

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ก็ไปที่โรงพยาบาลนครนายกนะครับ
น้องเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายนะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์บ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
คุณพ่อของน้อง ก็แน่นอนแล้วครับว่ายังโศกเศร้าเสียใจมาก
เหมือนกับทุกคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนที่ทราบข่าวนะครับ
พ่อบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าน้องเป็นลูกชายคนเดียว

ขอจัดงานศพลูกชายก่อนตอนนี้

พ่อบอกว่ายังไงก็ต้องขอตรวจสอบหน่อยว่า
เป็นอุบัติเหตุที่ลูกตกมาเองจริง

โดยวันนี้นะคะผู้มนุยการโรงเรียนก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล
คนก็ไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเยอะมากจริง
แล้วก็มีคนให้ข้อมูลว่าเมื่อยี่สิบปีก่อน
ก็มีเด็กตกจากชั้นสี่แบบเดียวกันเลย
แต่ตอนนั้นน่ะแค่แขนหักก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์
สำหรับเด็กว่าอย่าเล่นกันแบบนี้มันอันตรายจริง
ทางครอบครัวก็จะนำศพของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดท่าช้างจังหวัดนครนายกสวดพระอภิษฐรรมห้าคืนค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยจริงนะครับ
น้องนะที่ดูข่าวพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเตือนกันเลยนะฮะ